ท่านประธานที่เคารพครับกับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ผมจะขอใช้
งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมดีใจนะครับที่ท่านประธานชวนมาเป็นประธานเพราะว่ามีหลายๆเรื่อง
ที่ผมจะขออนุญาต พูดถึงท่านด้วยนะครับ
ท่านประธานครับ ต่อพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับ
จริงแล้วเนี่ยมีเพื่อนทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ได้อภิปรายไปมากมายสองวันที่ผ่านมาวันนี้วันที่สาม
ต้องขอขอบพระคุณเป็นเบื้องต้นนะครับมีรัฐมนตรีอาคม
รัฐมนตรีคลังอยู่ที่นี่รัฐมนตรีอนุชาอยู่ที่นี่นะครับ
มีท่านวีรศักดิ์เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ที่นี่นะครับ
นอกนั้นผมก็หวังใจว่า คณะรัฐมนตรีทุกท่านคงได้ฟัง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมจะสื่อไปโดยตรงถึง
ท่านนายกรรมตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านประธานครับ
ต่อพรบงบประมาณปีหกห้าเนี่ยครับ
มันเหมือนกับที่เพื่อนสมาชิกเราได้อภิปราย
ฝ่ายค้านก็ด้วยเหตุด้วยผลฝ่ายรัฐบาลบางท่านอย่างที่ว่าเนี่ยครับ
ก็มีการให้ข้อเสนอแนะและติฉินนินทา
แต่ที่สำคัญก็คือผมก็มั่นใจว่าพรบฉบับนี้ยังไงก็ผ่านครับ
แต่ว่าก่อนจะผ่านเนี่ยครับผมอยากจะขออนุญาตสื่อไปถึง
เพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายรัฐบาลโดยตรงครับ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วม
ภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนา
และก็พักเล็กเล็กอีกหลายหลายพัก สิ่งที่เราจะมาร่วมทำกันวันนี้
ท่านประธานครับ เราจะต้องดูถึงเม็ดเงินที่เอาไปใช้ได้ประโยชน์
หรือไม่และสิ่งที่ผมจะเป็นประเด็นเล่าให้ท่านท่านฟัง
มันไปได้แค่ไหนประเทศชาติเราจะจมน้ำตายหรือจะตกเหว
พรบฉบับนี้นะครับรัฐบาลจัดงบประมาณโดยขาดความรู้ความเข้าใจและขาดความจริงใจ
ครับ การแก้ปัญหาของประเทศชาติทุกวันนี้
ครับอะไรเป็นจุดอ่อนอะไรเป็นจุดแข็งเราทราบดีครับ
ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ในความหวาดระแวงว่าจะติดเชื้อโควิดไหม
ต้องการวัคซีน วัคซีนยี่ห้ออะไรดีไม่ดีก็ขอให้ได้ฉีด
แต่บ้านเราเนี่ยผู้นำกลับไปเอาวัคซีนที่ถือว่าดีบ๊วยๆมาฉีดให้
และยังไม่รู้ว่าจะได้ฉีดวันไหนเมื่อไหร่นะครับ
ประชาชนกังวลนอกจากปัญหาเรื่องลูกหลานตกงานลูกหลานจบมาไม่มีงานทำ
และที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลเองเนี่ยครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์มากกว่า
ท่านประธานครับผมมีสไลด์อยู่ประมาณ เจ็ดแปด แผ่นนะครับ
จะขออนุญาตให้ทางทีมงานได้ ใส่เลยนะครับขออนุญาตท่านประธานไว้แล้วนะครับ
ผมไปเร็วเกี่ยวกับเรื่องงบยุทธศาสตร์ในการแข่งขัน
ท่านตั้งไว้นะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านเศษ
แต่ที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับท่านก็ตั้งไว้ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้ผมจะไม่พูดนะครับมีเพื่อนสมาชิกหลายท่านพูด
เดี๋ยวนี้ตายสนิทครับไม่ว่าท่านจะเอาเงินกู้หนึ่งล้านล้านไปให้
ท่านจะออกพรกรเงินกู้ที่เพิ่งผ่านสภาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เลยว่าท่านก็ให้ยาหวานยาหอมว่า อีกห้าแสนล้านเนี่ยจะเข้าสภาในอาทิตย์หน้า
แต่อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับ ความสำคัญที่ทางคณะรัฐมนตรีได้จัดไว้ให้ก็คือว่า
แต่ท่านประธานครับถ้ามาเทียบเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ความสงบภายใน
แต่ทุกวันนี้เนี่ยมองไม่เห็นครับและที่สำคัญก็คือจะมีคน หนีหนี้หนีธุรกิจ
ครอบครัวล่มสลายและหลายคนเนี่ยก็ถึงกับจะต้องคิดสั้น
ท่านประธานครับผมขออนุญาตไปเร็วๆอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องงบกลาโหมกับ กระทรวงสาธารณสุข
เอาเม็ดเงินคร่าวให้ทางพี่น้องประชาชนกับเพื่อนสมาชิกได้เห็นนะครับ
กลาโหมเนี่ย สองแสนสามหมื่นล้านนะครับ ของงบกระทรวงสาธารณสุขก็ได้แค่ประมาณแสนห้า
ท่านอาจจะบอกว่ามีเงินสปสชมีเงินอยู่ตรงโน้นตรงนี้อีก
และเมื่อวานนี้ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับว่าครม.ก็ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือให้อสม.
ตามที่พวกเราสสได้พยายามกดดันเรียกร้องนะครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ไปเร็วๆครับ
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยครับ ผมถือว่า เงินจะมากจะน้อยไม่เป็นไรครับ
แต่อยู่ที่ภาวะความเป็นผู้นำการกล้าตัดสินใจ
ท่านประธานเห็นไหมครับว่า วัคซีนเนี่ย ช่วยเหลือชีวิตนะครับ
แต่อาวุธเนี่ยทำลายล้างนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยคุณจัดงบประมาณโดยที่
ไม่เห็นความสำคัญในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ที่สำคัญก็คืองบที่เราใช้ทุกวันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านล้านบาทเนี่ยครับ
เงินกู้ก็จะทะลุเพดาน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อีกไม่กี่วันละ ผมขออนุญาตผ่านท่านประธานไปเร็วๆ
ก็คือเรื่อง ที่มันเป็นสาเหตุที่ผมจะต้องขออนุญาตใช้เวลานี้อภิปรายครับ
ท่านประธานครับ เมื่อวานนี้มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งที่ได้อภิปรายไว้ว่า
อยากให้ยุบพรกฉุกเฉินอยากให้ยุบสบคและที่สำคัญก็คือ
ให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้บริหารจัดการเต็มที่ครับ
ผมยกตัวอย่างท่านประธานนิดเดียวครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
มาช่วยฉีดมาช่วยบริหารจัดการหนึ่งชั่วโมงได้เจ็ดร้อยเข็มครับ
และที่สำคัญก็คือเขาไม่มีใครไปเดือดร้อนเลยครับ
มีภาคเอกชนมีใครต่อใครน่ายกย่องอันนี้ก็ขอชื่นชม
แต่ไม่ได้ชื่นชมนายกนะครับนั่นเป็นเพราะว่าถ้าท่านปล่อยให้เขาทำเอง
บริหารเองจัดการเองเนี่ยมันก็ดีครับ
ผมเห็นด้วยกับคุณหมอเอกพบเพียรวิเศษขออภัยที่เอ่ยนามนะครับ
เพราะขณะนี้เนี่ยวัคซีนดีไม่ดีเนี่ย
อาจารย์หมอธีรวัตรเหมจุธาท่านบอกไว้ว่าไม่ต้องเลือกแล้วครับ
มีได้ฉีดก็บุญแล้ว วิกฤตอย่างนี้เนี่ยมันต้องรีบฉีด
ที่สำคัญก็คือเราไม่รู้ว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่
ผมถือว่าประเทศไทยยังโชคดีนะครับ

แต่ท่านประธานผมจะชวนท่านประธานไปดูตรงนี้ครับ
ที่มันเป็นประเด็นที่ผมอยากจะอภิปรายและสื่อไปให้
สสฝ่ายรัฐบาลได้รับรู้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
ปีที่แล้วสงกรานต์ เกิดปัญหาวิกฤต
ผู้ว่ากอทมก็สั่งอย่างหนึ่ง

ตัวประธานสบคก็คือนายกนี่แหละครับ

พี่น้องประชาชนก็เลยไปแอร์แล้วอัดกัน

สอง เจ็ดพัน ห้าพัน มีมสามสิบสามอะไรก็ว่าไปแต่ที่สำคัญก็คือ
มันสามารถที่จะคุมอยู่แล้วตัวนายกเองก็หลงระเริงครับ
ว่าอยากจะต้องให้คนติดเชื้อในเมืองไทยเป็นศูนย์ เมื่อประมาณ ยี่สิบหก
ธันวาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเรามีผู้เสียชีวิตโควิด
ไม่ถึงร้อยครับป่วยก็หลักพันแต่ท่านประธานครับ
พอมาปีนี้เห็นชัดนะครับว่ามันมีผิดประเภทหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็น super spreader ที่ผับทองหล่อและที่สำคัญก็คือ
ท่านเตรียมตัวจะล็อกดาวน์โดยมีอาจารย์หมอที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องแพร่ระบาด
และที่สำคัญก็คือมีนักการเมืองใหญ่ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับ
ผมขออนุญาตไม่ต้องเอ่ยก็รู้กัน ตกลงกันแล้วนะครับว่าปีนี้จะล็อกดาวน์
แต่คนที่ตัดสินใจคนสุดท้ายและก็ไปอ้างว่าสบค.
ก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับเพราะฉะนั้นถึงวันนี้ครับ
คนถึงติดโควิดเป็นแสนผมว่าแสนสี่แสนห้าอีกไม่กี่วันเนี่ยสองแสนแน่นอนครับ
และถึงวันนี้ขึ้นมาเนี่ยผมเสียใจกับพี่น้องประชาชนจริงๆครับ
เพราะว่าการตัดสินใจของผู้นำที่ผิดเนี่ยครับ
มันทำให้เสียหายอย่างร้ายแรงเลยครับ ท่านไปตกลงไว้ว่าจะล็อก
แต่ถึงเวลาขึ้นมาเข้าไปในสบคในสบคเนี่ยมีนักธุรกิจเยอะ
ข่าวที่ผมได้รับทราบมาก็คือบอกว่านักธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยก็ไปให้ข้อมูล
บอกว่าถ้าปีนี้ล็อกสงกรานอีกอันหนึ่งชาวบ้านเดือดร้อนแน่
เพราะว่าจัดอีเวนต์แล้วจัดงานแต่ละจังหวัดแล้ว
จะมีงานสงกรานตรงโน้นตรงนี้จะเสียหายหลายพันล้าน
นายกหูเบาครับเชื่อครับ นี่เหรอครับความเป็นผู้นำ
ก็เลยสั่งไม่ล็อกดาวน์ให้จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง
ก็ไปจัดการกันเองควบคุมกันเองผลเป็นยังไงครับ
ระบาดจากทองหล่อระบาดทุกจังหวัด
ท่านประธานครับผมมีเรื่องหนึ่งที่ต้องเล่าให้ท่านประธานฟังว่า
อะไรก็ตามเนี่ยครับที่พลเอกประยุทธ์กับรัฐบาลชุดนี้
ประกาศเป็นวาระแห่งชาติเจ๊งทุกอย่างครับ
ผมถามท่านปรีสี่ห้าท่านที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับ
ถามถึงยี่รับฟังผมด้วยนะครับ
เวลาประชุมครม.เนี่ยมีใครกล้า โต้แย้งกล้าให้เหตุให้ผลบ้างครับ
เมื่อวานนี้ท่านนายกบอกว่าเวลาจะประชุมอะไรก็ให้เหตุให้ผล
ประยุทธ์คนเดียวครับคอรมอก็ประยุทธ์
สุด สบคใครครับสบคเนี่ยเอามาไว้เพื่อที่จะออกพรกฉุกเฉิน
เพื่อที่จะให้มีคนรองรับ ในสบคเนี่ยมีสิทธิ์ไหมครับ
ที่จะออกเสียงว่าจะทำยังไงท่านประธานครับปีนี้เนี่ย บอกว่าจะเป็นปีทุจริตวาระแห่งชาติ
ผมเรียนท่านประธานว่า เมื่อวานนี้ผมไม่มีโอกาสได้ ลุกขึ้นมาชี้แจงท่านนายก
วาระทุจริตแห่งชาติ ท่านก็ไปสัพพยอกบอกว่าจำนำข้าวเนี่ย ต้องใช้หนี้เท่าไหร่
ต้องใช้หนี้อีกสิบสองปีท่านประธานครับ ข้อเท็จจริงมันคืออะไรเรารู้กันอยู่ครับ
ขณะนี้คดีก็ฟ้องอยู่ ในขณะนี้มีคนที่เอาโกดังฝากข้าวดีๆเนี่ยก็ฟ้องรัฐบาลอยู่เหมือนกัน
ที่สำคัญก็คือตัวท่านเองแหละครับ ใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องโครงการเหล่านี้ไปเท่าไหร่
ท่านไปหาอ่านที่มูลนิธิอิสลานะครับสิบเอ็ดโครงการสมัยรัฐบาลประยุทธ์ก็เป็นหมื่นหมื่นล้านเหมือนกันครับ
แต่ท่านจะไปโยนบอกว่าจำนำข้าวเนี่ยจะต้องใช้หนี้อีกสิบสองปี
ท่านประธานครับ วาระแห่งชาติในเรื่องการปราบปรามทุจริตท่านเห็นไหมครับ
เมื่ออาทิตย์ก่อน มีข่าวมาจากอเมริกาโอ้โหผมนี่ แทบจะซุกแผ่นดิน
เป็นขบวนการที่ใหญ่โตมโหฬารเป็นหมื่นหมื่นล้านเกี่ยวกับเรื่องโตโยต้า
และท่านประธานครับผมถามท่านประธานว่า นายกพูดได้ยังไงครับว่า
แรงงานที่มันเข้ามาโดยผิดกฎหมายทำยังไงล่ะครับ
ใครรับผิดชอบอะครับ ท่านบอกไม่มีทุจริตเหรอครับ
วาระแห่งชาติไม่ว่าจะเรื่องปราบปรามทุจริต
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การ หมอกควันไฟป่า
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนแห่งชาติล้มเหลวทั้งนั้นครับ
เพราะสาเหตุเป็นเพราะว่าผู้นำซึ่ง เอาแต่ใจตัวเอง
ท่านประธานครับคำนี้ครับใหม่ๆผมดูผอนงลจตกม.
ผมฟังดูก็เอองงทำไมเด็กจ้างคิดแล้วมันแปลว่าอะไร
ถึงวันนี้ผมขำไม่ออกครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ผนงรจตกม ท่านครับ ความเป็นผู้นำเนี่ย
ท่านดีใจตอนที่ปรับโควิดได้ชุดแรก แต่ท่านเห็นไหมครับ
ประเทศอังกฤษประเทศอเมริกาตอนนี้เขาไม่ใส่หน้ากากแล้วครับ
เราไม่ต้องเทียบอิสราเอลไม่ต้องเทียบญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นห้ามประเทศไทยเข้าครับแต่บ้านเราทุกวันนี้เนี่ยครับ
สาเหตุเป็นเพราะว่าความดื้อรั้นความไม่เชื่อความไม่รับผิดชอบ
และที่สำคัญคือความใจแคบครับ ผมว่าอยู่ในตัวผู้นำเราคนนี้ทั้งนั้นเลยครับ
เพื่อนสมาชิกครับผมขออนุญาตใช้เวลาที่เหลือ
ท่านครับเมื่อวานมีเพื่อนสมาชิก วันแรกนะครับท่านได้บอกว่า
เรากลับบ้านเราเถอะ ขออภัยท่านชาดาไทเศษนะครับ
อันนี้ท่านพูดแล้วก็สื่อเอาไปลงหัวหน้าครับเขาไม่รักก็กลับบ้านเราเถอะครับ
ผมเชียร์จริงๆ เชียร์ดีนี้ไม่ได้จะยุจะแย่จะอะไรนะครับ
แต่รู้เลยแล้วครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยครับนักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยในสภาฮะ
ผมเรียนฝากไปถึงท่านสสทุกคนนะท่านจะมาด้วยวิธีไหนคะแนนท่านจะมาอย่างไร
ทุกๆคะแนนพวกเราคำนึงถึงหนึ่งเสียงหนึ่งคะแนนเราต้องรับผิดชอบครับ
สบคก็เต็มไปด้วยเลขาสมชมีด้วยทหารทุกอย่างเนี่ยสั่งการแบบทหาร
เขาไม่แคร์ท่านจำได้ไหมครับ
ในคอรมอวันที่ประชุมทำซูมกันนะครับโอ้โหด่าออกอากาศต่างประเทศเขาบอกโอ้โห
นายกด่ารัฐมนตรีขนาดนี้เชียวเหรอนินทาก็ไม่ได้นะถึงเวลารู้นะถึงเวลาจะปลดนะ
ท่านประธานครับ สิ่งที่นายกหรือว่ารองวิษณุออกมาขู่ว่าถ้าพรบไม่ผ่านพรกไม่ผ่านจะต้องยุบสภา
ขู่ฝ่ายค้านไม่ได้ผลแล้วครับผมท้าท่านนายกวันนี้นะครับ บอกให้ท่านลาออกท่านไม่ต้องลาออกก็ได้ครับ
ยุบสภาไปเลยครับท่านยิ่งอยู่นานเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยครับประเทศชาติก็เสียหายหนักเข้าไปเท่านั้น
ที่สำคัญก็คือจะไม่มีโอกาสเห็นเดือนเห็นตะวันเลยครับ ทุกวันนี้ประเทศไทยเนี่ยครับวิกฤตมากครับ
อันดับจะบ๊วยของอาเซียนแล้วครับ ท่านประธานครับที่ผมอยากจะขออนุญาตให้ท่านประธานได้เห็นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง วัคซีนนะครับ
ทำไมทำได้ครับ ถ้าท่านไม่ออกมากระตุ้น ไม่ออกมาขอ สองสามอาทิตย์ก็ไม่มีทางจะผ่านอย.ครับ
และที่สำคัญก็คือบางยี่ห้อเนี่ยครับเขาขอมาสองเดือนสามเดือนสี่เดือนก็ไม่ให้วัคซีนเขาครับ
ทางเลือกวัคซีนประเทศไทยเราไม่มีเลยครับมีอยู่สองยี่ห้อและยี่ห้อที่หวยด้วย
ท่านประธานครับขออีกนิดเดียวขอให้หักเวลาถักฝ่ายค้านได้นะครับ
สถาบันจุฬาพรอย่างนี้ครับ วันนั้นแรกๆพวกเราเห็นข่าวดีครับ
ว่าไม่มีใครที่จะ มั่นใจว่าเอ๊ะมัน ได้จริงไหม
แม้กระทั่งตัวท่านรองนายกเองกับท่านรัฐมนตรีเองก็ยังไม่แน่ใจ
ถึงเวลาสุดท้ายขึ้นมาก็ต้องมาแถลงร่วมกับสถาบันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ที่สำคัญก็คือผมว่าเป็นโชคดีครับแต่ทำไมสถาบันราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย
ท่านอาจารย์หมอนิธิมหานนท์เนี่ยขออภัยเอ่ยนามนะครับ
ท่านได้ช่วยเหลือติดต่อมาได้เป็นล้านโดสครับ และจะให้มากกว่านั้นก็ได้ครับ
ผ่านคณะกรรมการไปเมื่อสามนาทีที่จะแถลงข่าวเนี่ย
ท่านท่านครับ สิ่งแรกที่ควรจะต้อง พิจารณาก็คือ
หลังจากซาเรื่องโควิดเนี่ยครับ
องค์การเพศสัตว์อธิบดีกรมควบคุมโรคปลดออกให้หมดครับ
เราไปเอาสถาบันราชวิไลจุฬาภรณ์มาติดต่อเอาโควิดไม่ดีหรอครับ
รัฐบาลมีเงินกู้เยอะๆก็ให้สถาบัน ราชวิไลจุฬาภรณ์เป็นคนสั่งมาและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ดีกว่าเลยครับ
ทุกวันนี้อย.มีอะไรครับปัญหาวิกฤตขณะนี้เนี่ยครับปลายปีที่แล้วภาคเอกชนโรงพยาบาลเอกชนและโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆหลายราย
บอกว่าเขาจะขอเอาวัคซีนเข้ามาเองได้ไหมติดโน่นติดนี่ไม่ยอมให้ ผ่าน
และพี่น้องประชาชนไม่ต้องมารับกรรมตาดำๆ
จะต้องมาเดือดร้อนจะต้องมาเสี่ยงว่าฉีดแล้วดีไม่ดี
สิ่งที่อยากจะขออนุญาตท่านประธานอีกอันหนึ่งก็คือว่า
การสื่อสารของทางฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายกระทรวงนี้ครับ
หมอเนี่ยเขาออกมาพูดดีอยู่แล้วครับ
แต่ฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะตัวท่านนายกออกมาทีไรสับสนทุกที
แล้วมันอะไรกันนะครับแล้วมีหน้ายังไงครับ
ท่านนายกเหยียบย่ำหัวใจคนไทยนะครับ
ล้านกว่าสองล้านกว่า เบ็ดเสร็จเข็มสองอีกล้านกว่าก็ไม่เกินสามล้าน
น้อยมากๆครับแล้วเมื่อไหร่เราจะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ท่านประธานครับสุดท้ายผมขออนุญาต ท่านประธานว่า
ทุกวันนี้ครับพวกเราเจ็บช้ำน้ำใจมาเจ็ดปีครับ
โดยเฉพาะผมเองเนี่ย บูชาเคารพ แล้วก็มั่นใจ
ว่าท่านประธานเนี่ยเป็นเสาหลักของประชาธิปไตย
ต่อสู้พระเด็จการมาตลอดไม่ว่าสมัยถนอมประภาสสมัย
พฤษภาธมิน และมาครั้งนี้ครับผมอยากเชิญชวนเรียกร้องครับ
ผมไม่เรียกร้องไปถึงท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านจุลินทร์แล้วครับ
ที่จริงก็รุ่นเดียวกันผมก็ศิษย์เก่าประชาธิปัตย์
สัจจังเวอมตาวาจาอยู่ไหนครับ
ผมไม่หวังครับ แต่ว่าหวังให้ท่านประธานในฐานะที่เป็นสมาชิก
พรรคร่วมรัฐบาลท่านได้ให้ข้อมูลให้สตินะครับ
ถ้าเราจะปล่อยให้ผู้นำซึ่งจะว่าไปแล้วนี่ไม่รับผิดชอบอะครับ
เอาแต่ใจตัวเองอะครับ ขู่ว่าจะยุบสภาฮะยุบเลย ยุบเลยครับ
เพราะถ้าท่านไม่ยุบเนี่ยท่านเห็นไหมครับตอนนี้เนี่ยมีคนตายกลางถนนเยอะเลยครับ
เมื่อวานก็ถนนเข้าสารเมื่อวานก็ไปโดดน้ำตายที่สะพานพระรามเจ็ด
ถ้าท่านไม่ หาทางเปลี่ยนแปลงเอาประยุทธ์จันทร์โอชาออกนะครับ
ผมว่าบ้านเมืองตายทั้งประเทศแน่นอนครับ
ง่ายครับท่านครับอย่าไปกลัวฮะ อีกปีกว่าเนี่ยมันก็ต้องครบการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเด็ดขาดอีกสักยี่สิบสามสิบคนโหวตพรกรนี้ไม่ให้ผ่านนะครับ
ผมว่าประยุทธ์ก็ประยุทธ์นะครับ ขู่ก็ขู่นะครับ
ผมว่าประยุทธ์ยุบสภาก็ไม่ง่ายนะครับ
ที่สำคัญก็คือเขาจะยุบไปทำไมฮะเพราะทุกวันนี้ห้อมล้อมไปด้วยผลประโยชน์
ห้อมล้อมไปด้วยบริวารที่สามารถจะทำประโยชน์ให้กับวงวานว่านเครือตัวเองได้ทั้งนั้นเลย
ท่านประธานครับผมขออนุญาตสุดท้ายก็คือภูมิใจไทยครับ
กลับบ้านเถอะครับ ท่านไม่ต้องชวนหัวหน้ากลับบ้านแล้วครับ
ท่านเปลี่ยนจากรองนายกมาเป็นนายกเองก็ยังได้ครับ
เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยท่านมีผลงานไม่ว่าจะเรื่องกัญชาไม่ว่าจะเรื่องวัคซีน
ท่านมีโอกาสครับแต่ว่าพวกเราอย่างไรก็แล้วแต่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย
อย่าให้ทุกคนนะครับ ผมเห็นและสังเวช สงสาร
ตัวผมเองก็โดนนะครับ ยี่สิบสองพฤษภาหลังจากนั้นนะฮะ
ท่านประธานคงไม่โดนนะฮะท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เสาหลักของบ้านเมือง
แต่พวกเราในนี้ทุกคนโดนหมดครับ ลูกเมียโดนข่มขู่ไปต่างประเทศไม่ได้
โดนปรับทัศนคติทุกวันนี้ยังโดนนะครับปปชก็เกี่ยวคอไว้
เราจะอยู่ใต้ท็อปบูธอย่างนี้ครับ
เราจะอยู่ได้พระเด็จการแฝงในระบอบประชาธิปไตยอย่างนี้แหละครับ

เพื่อชาวบ้านที่เราจะได้ให้ประเทศชาติเราเนี่ย
ไม่รู้จะลืมตาอ้าปากได้เมื่อไหร่

ผมไม่ได้ท้าให้ยุบสภานะครับ

อย่าปล่อยให้ประเทศชาติเสียโอกาสในการบริหาร
ทำให้พวกเราต้องมางุมมางาหลาไม่มีอนาคต
จะต้องล้มตายไปทั้งประเทศหรือไงครับ

สำหรับพระรำยัติงบประมาณปี สองพันห้า
ซึ่ง ไม่ได้เรื่องได้ราวขนาดนี้ครับ